เพราะคิดว่าถ้าเปิดแล้วไม่มีความน่าสนใจ

รู้สึกว่าเวลาเดินมาวูดดี้จะตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่หมายถึง อืม

ผมว่าผมยังตัวใหญ่อยู่นะ บางทีบางอารมณ์ บางอารมณ์มัน มันก็ มันติดตัวมาพี่เดย์ เรารู้สึกว่าเรา เรามีหน้าที่ที่ต้องใหญ่ เพราะเราต้องเป็นผู้นำ
เดินเข้าออฟฟิศเนี่ย ผมคงไม่สามารถแบบว้า

บางทีก็อยากจะนั่งแบบตายเธอว่ายังไงจ้าอะไรเงี้ย

อืม งั้นสมัยก่อนมันมัน dark มาก อืม

เวลาคนอื่นเขาทำอะไรที่มันไม่โอเค

พูดกับคุณนี่ผมก็มานั่งคิดว่าแบบ

ว่าเฮ้ยแกมาเรามาประชุมกันเรื่องของคนอื่นล้มเหลว
แต่ว่าอ่านข่าวคนอื่นในสมัยก่อนแล้วเราก็รู้สึก

เราแค่มีความอ่อนแอมาก
เพราะเราแค่รู้สึกว่าถ้าใครก็ตามที่ดูล้มแล้วเนี่ย
เราจะเหนือเขา ก็เลยเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ไงแต่พอวันนั้นเราจับได้ปุ๊บเนี่ย ครับ

สักประมาณสี่ปี ก็เริ่มรู้สึกแล้ว
ผมว่าเราพอเราเปลี่ยนความคิด
เราก็จะเจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตพี่เลย
สมัยก่อนเราจะกลัวมากกับการเปลี่ยนสังคม
เพราะรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับสังคมอย่างนี้

เพราะเราเข้าใจว่าจะมีเพื่อนแบบนี้จนวันตาย
ซึ่งถามว่าเวลามีเพื่อนแบบนี้จนวันตายก็ดี
แต่บางทีเราก็ปิดโอกาสตัวเองให้เจอกับสิ่งใหม่ๆ
สมัยก่อนเวลาใครขออะไรก็ตามในที่สาธารณะ
ขอถ่ายรูปเราก็จะรีบทำให้มันเสร็จ
แต่เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นชั่วโมงทองคำของผมนะ
ผมได้ถามเขาว่าอ้าวติดตามผมที่ไหน
ชอบอะไรทำไมถึงแบบอยากจะขอถ่ายรูปรู้สึกยังไง

ผมอยากคุยเพราะผมแล้วไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกับเขาอีกหรือเปล่าในชาตินี้
ดังนั้นชีวิตของผมมันกลับกลายเป็นว่ามันมันมีความหมายมากขึ้นสำหรับผม
วูดดี้ไม่ได้มองเรื่องเงินมาเป็นเรื่องหลักใช่ไหม?
ไม่ สมัยก่อนเราคิดว่าเงินคือทุกสิ่ง

ค้นพบเลยว่าเวลาทำ business ทำธุรกิจ เราต้องอยากทำก่อน ผมว่าทุกคนมีบทนะ ที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ถามว่ามันไม่ใช่มาเล่นละคร นี่วูดดี้กำลังแสดงต่อหน้ากล้องไหมฮะ มันเป็นการแสดงไหม?
วูดดี้ณวันนี้ลองมองวูดดี้ที่ผ่านมาสิฮะ
ตั้งแต่ทำรายการผมรู้จักวูดดี้ในวงการก็คือเกิดมาคุย
ณวันที่ตกผลึกนะฮะ มองย้อนกลับไปไอ้วูดดี้คนนั้นนะฮะ
วิเคราะห์หน่อยฮะเขาเป็นคนไงบ้างเขาได้ทำร้ายคนอะไรมากมายมหาศาลไหม
ผมชื่นชมเขานะ ผมว่าเขามีความชัดเจน เขามีความกระหายที่อยากจะทำอะไรใหม่
ผมขอชื่นชมเขา และผมว่าเขาถามในสิ่งที่ผม ผมว่าคนอยากรู้
ผมก็ให้คะแนนเขาตรงนั้น ครับ แต่บางทีบางตอนเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่า
สิ่งที่เขา นำเสนอหรือคนที่เขาสัมภาษณ์ บางเรื่องมันอาจจะยังไม่ได้
มันอาจจะเป็นเคสที่ยังไม่ได้ปิด มันอาจจะไม่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ ผมว่าอันนั้นคือความเป็นรู้เท่าไม่ถึงการของเขา อืม
ซึ่งเขาก็ต้อง เจอกับ บทเรียน ที่เขาก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ อืมอืมอืมอืม
ผมก็ ทั้งชื่นชมแล้วก็ ไม่ได้สงสารเขานะ
รู้สึกว่าเขาก็ต้องเจอสิ่งสิ่งนั้น อืม
แต่ถามว่าเขาจะปรับตัวหรือเปล่าเมื่อเขาเจอ อ่า
นี่วูดดี้กำลังแสดงต่อหน้ากล้องไหมฮะมันเป็นการแสดงไหม
ผมว่าทุกคนมีบทนะ เด็กทุกคนก็มีบท ใครเป็นผู้กำกับของเด็ก อืม
ผู้ใหญ่ฮะ ใช่ เด็กนักเรียนก็ครู อืม
คนบางคนก็เจ้านายทีมงานนั้นผมว่าทุกคนกำลังเล่นบทอยู่
ที่เดินกันอยู่เนี่ย ที่ก้มเล่นมือถือที่แบบอายเอ๋ย
ก็เป็นการแสดง ผมว่าที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ถามว่ามันไม่ใช่มาเล่นละคร
แต่มันเป็นการแสดงให้คุณเห็นเจตนาของผม

มีข้อเสียไหมครับเวลาวูดดี้เป็นอย่างนี้ข้อดีพอเข้าใจแล้วฮะว่า
ตกผลึกได้ทำเพื่อคนอื่นได้สร้างอะไรที่มันยั่งยืนฮะ
มีข้อเสียไหม มี มีความกลัวว่าจะไม่ได้ทำทุกอย่าง
เพราะมันรู้สึกว่าอยากทำไปหมดเลยอะ รู้สึกว่าแบบ
บางทีก็อยากเป็นนายกประเทศนี้นะ เพราะอะไรรู้ไหม
ก็เห็นท่านแบบบางทีชี้สั่งได้เลยไงเฮ้ยเดี๋ยวกูสั่งเลยเนี่ย
คุณจะออกนโยบายให้รถมันไม่หายติดยังไง ก็มันก็แค่นี้เองอะ
เออ กฎหมายการแต่งงานของเกย์ปลดล็อกเลยไม่ได้เพื่อตัวเองนะ
แต่เราเห็นปัญหาของเกย์ที่เขาไม่สามารถแต่งงานกันได้ ครับ
คู่ครองชีวิตอยู่ด้วยกันไม่รู้กี่สิบปี พอคนหนึ่งกลายเป็นผัก
นี่เรื่องจริงนะอยู่ในโรงพยาบาล ตัดสินใจกันแล้วว่าจะจัดการกับชีวิตที่เหลืออยู่ยังไง
จะจะดึงปลั๊กออก หรือเป็นผักอะไรก็ว่ากันไป ตัดสินใจกันแล้วครับ
แต่ปรากฏว่าพอนาทีสุดท้ายครอบครัวเข้ามา

สมัยก่อนคิดก็เลยไม่เปิดตัว เพราะคิดว่าถ้าเปิดแล้วไม่มีความน่าสนใจ

คุณได้ความรักจากคนรอบข้างว่าคุณ real

ผมก็เลยอยากจะแบบเชื้อเชิญนะฮะ
คนที่ยังไม่เปิดตัวแล้วถ้าเกิดมีโอกาส

ครับ เพราะคุณไม่รู้คุณจะตายเมื่อไหร่

เรียกว่าไงแต่ถ้าแต่ถ้าการเปิดตัวของคุณมันจะเป็นการ

แล้วเข้ามากอดผมแล้วก็ร้องไห้

วันนี้อย่างน้อยดิฉันสามารถคุยกับลูกดิฉันได้อย่างเต็มที่

เรากอดกันแบบที่ไม่เคยกอดกันมาก่อน

และดิฉันกล้าบอกเขาว่าแม่ก็ไม่แคร์

ผมไม่ต้องแคร์ว่าเรตติ้งผมมันจะเป็นยังไง
และนั่งคุยกับคุณวันนี้ผมอาจจะได้คำตอบด้วยซ้ำ
ก่อนที่มีแฟนผู้ชายเปิดตัวเป็นเกย์
ผม

ตอนอยู่ป .สี่ แล้วมีเพื่อนทั้งห้อง
ลุงบอกว่าไอ้ตุ๊ด

ผมต้องเห็นความชัดเจนกว่านี้ก่อน

กับการทำให้ประเทศนี้ดีขึ้น

เรื่องกฎหมายครับวูดดี้คุยให้ฟังหน่อยสั้นๆ
ว่าว่ากฎหมายชายรักชายในประเทศไทย
ทำไมมันไม่เกิดสักทีครับวูดดี้ถ้าเกิดอะไรจะเกิดขึ้น
ผมว่ามันไม่มีบทสนทนาที่มากพอเกี่ยวกับเรื่องนี้

ผมว่าคนยังไม่ได้เห็นว่ามันสำคัญ
แม้กระทั่งเรื่องของระบบการศึกษานะครับ
เด็กประถมอะเขาเรียนรู้การบวก

เรียนรู้เรื่องของ ตัวเลข
แต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งตอนอยู่ป สี่

ไอ้ตุ๊ด คุณได้สอนเด็กคนนั้นหรือเปล่า
เขาจะต้องรับมือกับสิ่งเหล่านี้ยังไง
ถ้าเกิดว่าเด็กเด็กเด็กคนนั้นมีพ่อแม่ทะเลาะกันต่อหน้า
ตอนอยู่ที่บ้านในวัยสิบขวบ

แล้วก็พูดว่าเธอก็เก็บไว้แล้วกับไอ้ลูกเร็วนั่นแหละ

เราไม่มีคู่คู่มือชีวิตอะ

คู่มือชีวิตที่ทำไมคนสองคนมันอยู่กันไม่ได้

ดังนั้นถ้ามีบทสนทนานี้มากขึ้น ใน อืมอืม
ในหมู่ผู้ใหญ่ ในสังคมในหมู่กว้าง

ให้เขาเห็นถึงปัญหา
ผมมั่นใจว่าถ้ากฎหมายนี้
มันเป็นจริงมันถูกผ่าน
เศรษฐกิจเราจะแบบพุ่งขึ้นไปเลย
แล้วคุณคิดดูว่าถ้ามีนักคิดแบบนี้

เลือกที่จะมาลงทุนแล้วมาอยู่ในไทย
มันจะทำให้เศรษฐกิจของเราพุ่งขึ้นขนาด ผมมอง ใช่
ผมมองปลายทางมากกว่าว่าชาติของเรา ครับ
ดังนั้นกฎหมายเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้น
มันไม่ใช่แค่ ทำให้มันมีความเสมอภาค กับชาวเกย์
แต่มันทำให้ชาติของเราเนี่ยพุ่งขึ้นไปอีก
ผมคิดว่าถ้าใครอยากจะให้ผมช่วย

ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผม

ผมก็ต้องทำให้พี่น้องชาวเค ครับ

ทำแคมเปญใหม่
ที่เป็นนวัตกรรมช่วยเหลือ

ซึ่งไม่ได้อยู่ในเฉพาะแค่ในวงการบันเทิงเท่านั้น

อีกห้าปีเนี่ยแบบไม่อยากจะคิด
จะสนุก เฮ้ย อาจจะตายแล้วก็ได้

ว่าเราไม่มีวันรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ผมแนะนำว่าทุกคนควรจะต้องเริ่มเตรียมเริ่มพิจารณาเรื่องนี้แล้วได้แล้ว

เราต้องการให้มีการจัดการเรื่องของศพเรายังไงอะไรเงี้ย
เพราะผมเคยเจอเหตุการณ์ที่ไม่มีการเซ็นมาก่อน
ครอบครัวก็ต้องทะเลาะกันเพราะไม่รู้ว่ามันจะจัดการกับศพยังไง
มันเป็นเรื่องขั้นพื้นฐานเลยนะคุณคิดว่าคุณตายแล้วคุณจบเหรอ?
ไม่ คุณตายแล้วคุณควรคุณไม่ควรสร้างภาระให้กับใครหลังที่คุณตาย
ดังนั้น เอาให้มันจบในชาตินี้หลังจากตายอะไรยังไงต่อ
อีกสิบวันต้องจัดการให้เสร็จต้องอยู่ในพินัยกรรม
มีคำถามไหนไหมฮะในตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ที่คนถาม
หรือว่านักข่าวถามหรือใครถามคุณวูดดี้ไม่ชอบไม่อยากตอบโมโหอย่างนี้

ก็ไม่ไม่ขนาดคำถามที่แบบเป็นเกย์หรือเปล่าผมก็ไม่ไม่เคยแบบรู้สึกอะไรนะ
ผมรู้สึกมันเป็นอะไรที่อยากให้เขาถามด้วยซ้ำแต่ไม่มีใครถาม
สมัยก่อนมีคนถามว่าเป็นเกย์ป่ะคุณจะตอบว่าอะไรฮะ
กลางๆนะผมก็จะบอกว่า ก็ผมว่าผมก็มีโอกาสที่จะเลือกเพศที่ผมต้องการ
จะไม่ตอบว่าเป็นเกย์หรือเปล่า ทั้งๆที่แบบ มันก็แค่ตอบว่าเป็นเกย์มันก็ง่ายอะ
ณวันนี้ถ้ามีคนถามว่าคุณวิลลี่เป็นเกย์หรือเปล่า?
ก็เป็นเกย์แต่สมัยก่อนมันอาจจะพูดยาก
เพราะไม่เคยมีแบบอย่างหรือไม่เคยมีคนที่ที่ที่ที่เคยทำก่อนเรา อืม

สุดท้ายสุดท้ายจริงๆ คุณวินิตต้องกล่าวปิดรายการแทนแทนผมหน่อยนะฮะ
รายการไทยรัฐทอล์คของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับ
สุขภาพโคตรสำคัญ ราตรีสวัสดิ์ครับ
พี่น้องชาวไทย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ

ยินดีฮะ โอ้ หัวใจอยู่ครับ เออเออเออ